คุณผู้ชมคะมาดูคลิปนี้เชื่อว่าน่าจะเห็นแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลแล้วนะคะ

คาดว่าเป็นผู้มนุยการโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดเพชรบูรณ์
กำลังทำอนาจารย์เด็กนักเรียนอยู่
ในลักษณะคล้ายกับการเอามือล้วงเข้าไปในเสื้อเด็ก

ทีมข่าวของเราเนี่ยนะตามไปถึงโรงเรียน
ตามไปถึงบ้านของผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะ
จนสุดท้ายตอนแรกเจ้าตัวบอกไม่ใช่ดูแล้วไม่ใช่ผม
สุดท้ายเขายอมรับว่าเขาคือคนที่อยู่ในคลิปจริงจริง
จนเจอตัวเดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนค่ะ

เพราะว่าน้องนักเรียนในคลิปยังอยู่ในชุดนักเรียนนะคะ
เป็นเด็กเป็นเยาวชนน้องผู้หญิงอะค่ะ
คือเพจดังอะเอามาแชร์ผู้ชายคนนี้ก็มีอายุแล้วแหละ
ลักษณะก็คือเด็กผู้หญิงนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
ผู้ชายสูงอายุคนนี้เดินเข้ามาหาเหมือนอบก่อน
แล้วก็เอามือล้วงเข้าไปในเสื้อของเด็กนักเรียนหญิง

ลักษณะแบบนี้แล้วเป็นเหมือนกับห้องทำงาน
นี่ไงโรงเรียนสักแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ

แต่เราตามจนรู้โรงเรียนตามจนรู้บ้านของผู้ชายที่อยู่ในคลิปนะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนนี้นะคะ
อยู่ในอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ปิดเทอมไงคะช่วงนี้ปิดอยู่
โรงเรียนปิดประตูปิดปิดภาคเรียน
เนื่องมาจากโควิดสิบเก้าด้วยเงียบแบบนี้ ครับ
แต่ทีมข่าวไล่ตามไปจนถึงบ้านนะคุณผู้ชม
ไปที่ตำบลตานเดี่ยวอำเภอหล่มศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
ไปเจอนายนรงวิทย์พาคำอายุหกสิบปีเป็นเจ้าของบ้าน
ทีมข่าวเราก็ถามว่าเป็นผู้มนุยการโรงเรียนนี้ไหม นี่ เออ
ใช่คนในคลิปไหม นายนรงวิทย์บอกว่าเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนี่แหละ
ทีมข่าวเราเปิดคลิปให้ดูนายนรงวิทย์บอกว่าไม่ใช่อะ
ไม่ใช่ผม เขาบอกว่าไม่ใช่ผม ไม่ใช่นะ อ่า
ทีมข่าวถามไปถามมาถามไปถามมาสักพักเจ้าตัวบอกว่าอ๋อ
ผมเองอะ อ้าว สุดท้ายยอมรับ ว่าเป็นคนในคลิปจริงจริงครับ
แล้วก็บอกว่าเด็กในภาพจำชื่อไม่ได้ จำไม่ได้ว่าอยู่ไหน อ่า
ปัจจุบันเรียนอยู่มสอง เหตุการณ์ในภาพผ่านมาสองปีแล้ว
จำไม่ได้หรอกว่าเป็นช่วงเวลาไหนแต่มันนานแล้วอืม
ยืนยันว่าคลิปนั้นก็คือ เขาอะกำลังช่วยเด็กที่มีปัญหา
ในการเปิดคอมพิวเตอร์อ่าคือจะบอกว่าช่วยเด็กเปิดคอมพิวเตอร์
ครับไม่ได้ทำอนาจารย์เด็กมือกวาดไปกวาดมา
คอมพิวเตอร์เพื่อช่วยเด็กแต่ด้วยมุมกล้องถ่ายมุมไหนก็ไม่รู้
ที่เห็นเป็นภาพเหมือนอนาจารย์เด็กเขาอ้างว่าเขาอ้างว่าเป็นมุมกล้อง

แล้วจากในคลิปที่เขาบอกว่าเหมือนกับเอามือไปล้วงนม อันนั้น คือคอมมันนั่งอยู่แบบนี้นะ
ก็นั่นผมก็สาวแบบนี้อยู่ข้างหน้านี้นะนะ อ่าแต่มืออาจจะไป เพราะว่า อะไรอะ
กล้องมันมาใช่ไหมล่ะกล้องมันอยู่ตรงนั้นมือมันอาจจะมาแบบเนี้ย อ่า
มาถูกว่าเออว่าผมไปจับ อ่านะอืมอ่าผมก็ก้มดูไอ้ไอ้
คอมเพราะว่าผมต้องสายตาสั้นไงเออเรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้ อืม
เรื่องมันเกิดขึ้นนานแล้วอะ ไม่ไม่ได้อนาจาร ยืนยันไม่ได้อนาจาร
นี่นะคะเขายืนยันแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่าที่มีคนเอาคลิปนี้
ไปโพสต์ในโลกโซเชียลเหมือนกับตั้งใจจะสร้างความเสื่อมเสีย
ต่อไปนี้เดี๋ยวปรึกษาทนายความจะดำเนินการเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เขาสงสัยว่าอาจจะเป็นครูคนนึงที่มีปัญหากันอยู่
แต่ย้ายออกไปจากโรงเรียนหลายปีแล้ว น่าจะเป็นคนปล่อยคลิปนะคะ ผ ครับ อืม
อนรงวิทย์บอกแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่าย
รองผอเขตพื้นที่การศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองนายวรพลอุทัยรัฐ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบที่โรงเรียนตามคลิปนะคะ
แล้วก็บอกเลยว่าคลิปภาพนั้นก็คือผอนรงวิทย์จริง
ริงคนที่เราไปคุยด้วยเมื่อกี้คือใช่
นักเรียนในภาพคือต้องตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนว่าเป็นใครกันแน่
การตรวจสอบก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ต้องเรียกมาถามว่าอนาจารย์เด็กจริงไหม
ถ้าอนาจารย์เด็กจริงมันโทษหนักสุดถึงไล่ออกเลยนะคะ
อันนั้นในคลิปนั้นก็ ก็ชัดเจนในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ต้องหาความชัดเจนมากกว่านั้น

เท่าที่ทราบเนี่ยทราบว่ามีการแชร์คลิปในช่วงพฤษภาคมของปีที่แล้ว นะครับ
ก็ผ่านมาเกือบปี นะครับก็หนึ่งภาคเรียนไอ้ปีอีกหนึ่งปีการศึกษาแล้ว

ถ้าว่าถ้าพูดถึงว่าระเบียบ ของทางราชการนะถึงเกษียณไปแล้วเราก็สามารถดำเนินการได้อยู่

ผลก็เอาผิดได้ อืมใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไล่ออกเนี่ยเพราะว่ากระทำการ
ที่เสื่อมเสียเนี่ยนะมันก็จะส่งผลต่อเรื่องเงินบำเน็ตบำนานอะไรของ
ราชการครูด้วยไง ทีนี้ค่ะทีมข่าวก็ไปตรวจสอบ หลังตู้เก็บของที่โต๊ะทำงาน ครับ
ของผอนะคะนี่นะคะ ตามในคลิปภาพเหมือนกับว่า ถ่ายผ่าน
ช่องนี้ค่ะ ทีมข่าวก็เลยลอง เอาโทรศัพท์มือถือ ถ่าย อ๋อ
ผ่านช่องนั้นนะคะ ก็ จะตรงกันเลย กับมุมกล้องที่เราเห็น อืม
ภาพในคลิปเมื่อสักครู่ นะคะช่องตรงนี้แหละ แล้ว ครับ
ทีมข่าวก็ไปคุยกับญาติของเด็กนะคะเห็นไหมคะเขาบอก
มันมุมเดียวกันช่องมันจะเล็กแบบเนี้ยอืมนี่ถ้ามีคน
อยู่ข้างหลังแล้วก็แหวกแหวกหน่อยแล้วก็ถ่ายเข้ามาคาดว่า
นะจากจุดตรงนี้นะทีมข่าวไปคุยของกับญาติของ
เด็กนะคะที่คาดว่าเป็นเด็กที่อยู่ในคลิปไปคุย
กับคุณยายคุณยายบอกว่าพ่อกับแม่ของเด็กหย่ากันยาย
เลี้ยงหลานมาคนเดียวหลานอายุสิบสามเพิ่งเรียนจบมหนึ่ง
เปิดเทอมหน้าก็จะขึ้นมสองที่ผ่านมาช่วงปิดเทอมหลาน
ก็จะไปที่โรงเรียนเป็นประจำบอกยายว่าไปเล่นคอมพิวเตอร์
ที่โรงเรียนปิดเทอมก็ไปไปเล่นคอม ผู้มนุยการโรงเรียน
ก็ใจดีจ้างให้ล้างห้องน้ำบ้างล้างรถบ้างมีค่าจ้าง
ครั้งละยี่สิบถึงห้าสิบบาท ยายบอกว่าเคยห้ามแล้วว่า
อย่าไปโรงเรียนนะโดยเฉพาะปิดเทอมมันไม่มีคนมานัก
ลัว ยายบอกว่าหลานก็แอบไปไม่บอกยายบ้างโกหกยาย
บ้างอันนี้ยายบอกนะคะ ก็บอกว่าไปที่อื่นแต่สุดท้ายก็
ไปโรงเรียนตลอดยายส่วนตัวยายนะยายบอกว่ายายไม่เชื่อ
พอจะเป็นคนแบบนี้แต่ก็ต้องคุยกับพออีกที
ต้องต้องถามย้ำอีกครั้งว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นมัน
เป็นยังไงกันแน่ เล่าอะไรให้ฟังบ้างไหมว่าไปโรงเรียน
เล่าแต่เพียงว่าผอจ้าง ว่าแต่ไปล้างรถแล้วก็ ไปล้างรถแล้วก็อัน หยังไปล้าง
อายเพิ่นอย่าไปโรงเรียนบ่ให้ไป
อย่าไปเด้อไอ้เพื่อนคือออกมาแล้วว่าให้เข้าไปค่ะ คิดว่าใช่ลูกเราไหม ใช่ครับ แล้วคนในลูกใช่ผอไหม ใช่ครับ
คิดว่าใช่อาณาจารย์ลูกเราไหม เป็นอนาจารย์แน่ ๆอืม ใช่ ครับ
แล้วพ่อจะดำเนินคดีไหม ครับ ครับคือ ถ้าทำจริงนะ ครับ เดิน
เดินคือเดินเรื่อง ดำเนินคดีครับ อืมพ่อของเด็กบอกว่าก็ต้อง
เอาเรื่องผู้มนุยการโรงเรียนคนนี้ให้ถึงที่สุดต้องตรวจสอบให้ชัดไง
ว่าตามภาพที่เห็นในคลิปมันคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงกันแน่
เพราะว่าพอแกก็แบ่งรับแบ่งสู้อยู่ นะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ ใช่ อืม